โทนโคราชคือเครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์พื้นถิ่นของคนโคราชประเภทเครื่องตีที่ใช้ประกอบการรำ
ซึ่งคนโคราชสมัยก่อนจะมีธรรมเนียมเกี่ยวกับการทำโทน โดยบ้านที่มีลูกสาวก็จะทำโทน
ขึ้นมาตามจำนวนของลูกสาวเพื่อให้ใช้เป็นเครื่องดนตรีสำหรับตีเล่นสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน
ซึ่งแหล่งผลิตโทนเสียงดีมีคุณภาพเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นและเป็นที่รู้จักมานานจะทำขึ้นที่บ้านด่านเกวียน
ตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน